ส่วนตรงนี้นะครับมาติดตามเรื่องราวกีฬาน่าสนใจกันนะครับ
ลิมปิกให้ได้ในปี สองพันยี่สิบ ในประเภททีมหญิงครับ
สมาคมมีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่ามีเป้าหมายเลยครับ
เพิ่งจะคว้าเหรียญทองสี่เกมสามสมัยติด
แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ นะครับมีโอกาสมากขึ้นเหมือนกัน
แล้วก็มองด้วยว่าคือญี่ปุ่นเนี่ยครองอันดับหนึ่งของเอเชียมาตลอด
แล้วก็จะได้สิทธิ์โดยอัตโนมัติในฐานะเจ้าภาพ
เลยคาดว่าไทยนะครับจะเป็นหนึ่งในสามร่วมกับคาซักสถานแล้วก็จีน
ที่ต้องแย่งชิงโคต้ากับเกาหลีใต้แล้วก็ฮ่องกง
เรื่องนี้ครับสารวัตรต้นพันตรวจโทกุณฑลประจวบเหมาะ

เคยเป็นผู้จัดการทีมชุดสร้างประติศาสตร์ในการล้มญี่ปุ่น
เมื่อสิบเจ็ดปีก่อนก็บอกว่าครั้งนี้ครับจะทำเซอร์ไพรส์อีกครั้ง
ในการพาทีมรักบี้หญิงเข้าร่วมโอลิปิกให้ได้
ก็ตั้งเป้าจะกวาดเหรียญทองให้ได้ทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงด้วยครับ
กีฬาดีนะครับทางหน้าจอไทยรัฐในวันนี้อย่าลืมติดตามครับมวย The Hero Champion Challenge นะครับคู่เอกวันเสาร์นี้ครับสยามเพชรนภาชัยป้องกันแชมป์รุ่นห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมจะพบกับทางเลิศชิงชัยปุ๋ยโฟร์แมนนะครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
ถ่ายท่อสดสี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับ ส่วนศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ
คู่เอกของรายการเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทนะครับ
ซึ่งออนไลน์เอ็นไซด์เจ้าของเข็มขัดในรุ่นมิดเดิลเวท
และชิงจากเลบานอนจนร่วงไปกองกับพื้นนะครับแล้วก็ตามซ้ำด้วยหมัดชุด
ทำให้กรรมการก็ชี้ขาดนะครับแล้วก็บอกว่ายุติการแข่งขันไปเลยนะครับ
อไลน์ซานก็ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใครสนใจติดตามเต็มได้นะครับในศึกนี้ในวันอาทิตย์นะครับ
จะมีบันทึกการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง มาฝากกันครับ